สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับพลอยและเชอรี่ค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกมาเริ่มต้นกันที่สาวน้อยคนนี้นะคะ
น้องลียายิ่งโตยิ่งสวยนะคะลูกสาวของคุณแม่ธัญญานั่นเอง
ล่าสุดมีโอกาสได้เจอศิลปินในดวงใจอย่างพี่ลิซ่าแบ็คพิงนะคะ
เจ้าตัวเองก็ได้ถ่ายรูปกับศิลปินในดวงใจด้วยคำเชื้อเชิญของเดียน่า
พอกลับมาค่ะลูกสาวเล่าให้แม่ฟังใหญ่เลยว่ารู้สึกตื่นเต้นนะคะ
เล่าแบบน่ารักน่าเอ็นดูนะคะแต่ว่าจะให้น้องเข้าวงการตามเลยหรือเปล่า

ใช่ก็โชคดีของเขาค่ะเพราะว่า
พอดีลิซ่าเขานัดทานข้าวกับน้องเดียน่า

เขาก็บอกว่าเออนั่นเหมือนเขาเห็นน้องลียานะอะไรอย่างนี้

โอ้โหยิ้มแบบยิ้มไม่หุบเลยอะ
แล้วก็บอกว่าลียาชาท้องไปหมดเลย
ตอนที่จะได้ถ่ายรูปแล้วยางเขาขาด
ยางมัดผมแล้วหัวเขาก็ยุ่งใช่ไหม
พี่เดียน่ากับพี่ลิซ่าก็ช่วยกันแบบจัดทรงผมให้
ลิซ่าถามว่ามากับใครเขาบอกว่ามากับป้า
แค่นั้นอายไม่กล้าพูด
แล้วงานเดียวกันนี้ค่ะก็เจอกับปีเตอร์คอป
ที่โดนตำรวจบุกจับเมื่อเดือนก่อน
กับข่าวลาออกจากพรีเซนเตอร์จริงหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ เหมือนปกติครับใช่ครับ ก็ มี เจ้าหน้าที่อะไรต้องมีติดต่ออะไรมาไหมคะ ค่ะ ไม่มี ติดติดต่อผมเหรอครับ ไม่มีครับ มันเป็นเรื่องของคลินิกเขาไปอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาเขาก็คงทำตาม
ตอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการความคืบหน้าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าก็เป็นแค่พรีเซนเตอร์นะครับ ตัวเขาเองก็รับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์

ปีเตอร์เองก็ออกมาชี้แจงแถลงไขว่าให้รอทางคลินิกออกมาแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก่อน

ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะจ๊ะ